คุกในประเทศนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่รับความเป็นธรรมอย่างนั้นหรือ
มันไม่ใช่ในเมื่อกฎระเบียบวินัยในสังคมมันถูกกำหนดขึ้น
ก็ต้องเคารพตามนั้นแต่หากว่ากฎระเบียบวินัยเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง
ไม่มีความเป็นธรรมโดยคนส่วนใหญ่เราก็ใช้กลไกทางกฎหมายที่มันมีอยู่
ออกมาร่วมชุมนุมประท้วงทางการเมืองก็รู้อยู่ว่าเขามาประท้วงทางการเมือง
ด้วยเหตุผลอะไรหนึ่งให้นายกลาออกสองแก้ไขรัฐมนูล
สามปฏิรูปสถาบันซึ่งมันกระทบต่อจิตใจคนทั้งประเทศ
ใช่ไหมฮะงั้นการที่สงฆ์ออกมาชุมนุมประท้วงก็แสดงว่าเห็นด้วยกับกลุ่มม็อบที่เขาประท้วงกันหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาเท่านั้น
เองงั้นผมยังเห็นว่าการที่สงฆ์ออกมามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยเมื่อไปดูตามคำสั่งของมหาเถรสมาคมเมื่อปีสามแปดแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะฮะ
สงฆ์อาจจะขอใช้สิทธิของตัวเองก็สามารถทำได้แต่ไม่ควรจะมาผสมผสานกับกลุ่มม็อบที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ก็เท่านั้น
หลวงพี่ค่ะทำไมไม่ใช้ พื้นที่อื่นคะการ
จะบอกว่าการที่พระสงฆ์ออกไปนั้นคือไปละเมิดพระวินัยอย่างไรก็ได้
ไปทำผิดพระวินัยอย่างไรก็ได้แต่การจะจัดการต่างหาก
การจะบอกว่าท่านทำผิดต่างหากคุณต้องยกข้อธรรมข้อข้อวินัย
ขึ้นมาพูดให้ชัดว่าท่านทำผิดพระวินัยข้อไหนอย่างไร
และอย่าพยายามพูดว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยการออกมาประท้วงเนี่ยเป็นเรื่องสกปรกโสโครก
อะไรก็ตามแต่ทำไมไม่อยากให้มองอย่างนั้นเลย
พระสงฆ์พม่าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย รัฐบาลทหารเนี่ยออกไอ้คำสั่งเนี่ยออกมาตรการเนี่ยขึ้นค่าแก๊สหุงต้มเนี่ย สี่ห้าเท่าเนี่ย
พระสงฆ์ท่านทนไม่ได้เลยออกมาเดินนำขบวนเลยออกมาสวดกรณียเมตสูตร
ทำไมพระสงฆ์ต้องอยู่ข้างรัฐอย่างเดียวอะทำไมพระสงฆ์เป็นปรโตโฆสะไม่ได้
ทำไมคนอย่างสมเด็จโตจึงถือคบเพลิงไปจวนเจ้าพญาได้เข้าไปในวังได้
ทำหน้าที่เป็นปรโตโฆสะได้หรือพระสงฆ์ต้องทำหน้าที่เชื่องเชื่องอย่างเดียว
ต้องสนสภาอย่างเดียวให้รัฐออกกฎหมายออกคำสั่งอะไรมาจัดการก็ได้แต่มาว่าไม่ถูก
ใครจะเห็นด้วยกับรัฐะก็ได้จะสนับสนุนก็ได้แต่ในการในทางหนึ่งเนี่ย
ควรจะให้พระสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านเห็นถึงความไม่เป็นธรรมของบ้านเมือง
ออกมาออกมาพูดบ้างสังคมกับการเมืองนี่มันไปด้วยกันเลยมีพระสงฆ์หลายกลุ่มที่ทำงานพวกนี้
ท่านเดินธรรมญาตาช่วยชาวบ้านประท้วงสร้างโรงงานฐานหินอะไรกัน
ถามว่าเรื่องพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือเกี่ยวทั้งนั้นเลยใครให้สัมประธาน
ใครไม่ฟังเสียงชาวบ้าน แล้วทำไมพระสงฆ์จะออกมามีบทบาทไม่ได้ออกมาด้วยท่าทีอย่างไรต่างหาก
บนเวทีการชุมนุมเนี่ยพระสงฆ์ไปพูดอะไรซึ่งสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
อันขัดต่อธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าไปบอกโยมลุยเลย
หรือพระสงฆ์ถือมีดถือปืนเสียเอง ใช้ความรุนแรงเสียเองอย่างนั้นหรือเปล่า

สิ่งที่พระมหาภัยวันพูดเนี่ยอยู่ในพระธรรมวินัยทั้งนั้นแหละ
ห้ามพูดเท็จห้ามพูดปดห้ามพูดส่อเสียดอยู่ในธรรมวินัยท่านก็รู้อยู่
แล้วการที่พระออกมาให้ปาร์คที่ศาลายาเนี่ยก็พูดจาที่ก็รับไม่ได้
มันก็ผิดพระธรรมวินัย มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วท่านจะไปปกป้องคนเหล่านี้ได้อย่างไร
ผมไม่ได้ยกคำคำข้างนอกเลยมันอยู่ในพระธรรมวินัยทั้งสิ้น
ข้อไปอ่านดูแต่ละข้อสิตั้งแต่ปาราชิกนะตั้งแต่สังฆาทิเศษปาจิตตีสักยปาจิตตีทั้งนั้น

แล้วมีพระธรรมวินัยหมวดไหนที่อนุญาตให้คนอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ไปฟ้องร้องเพื่อให้เอากฎหมายเอาอำนาจพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ซึ่งอยู่เหนือพระธรรมวินัยจัดการกับพระเณรเหล่านั้น
พระเนรพูดเท็จเนี่ยเป็นปาจิตตีสามารถแสดงอาบัติได้
หรือพูดอะไรซึ่งผิดกฎหมายอาญาด้วยซ้ำก็ฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาไป
หรือให้พระเนรเหล่านั้นเนี่ย ชี้ให้ชี้ให้พระเนรนั้นเห็นโทษว่าเป็นการพูดเท็จ

ให้ให้กลไกในทางคณะสงฆ์ทำงานโดยความเป็นธรรมดิ

หรือพูดเท็จจึงจะต้องไปบอกว่าพระเหล่านั้นเป็นอลัชชี
เป็นอรัชชีเพียงเพราะไปอยู่ข้างนักศึกษา
หรือข้างม็อบที่ไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐะอย่างนั้นหรือ
คุณศรีสุวรรณต้องตั้งใจจะให้ถึงแบบจับศึกเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือมันมีขั้นตอนอยู่
ในในคำสั่งมหาเถรสมาคมก็ระบุชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าหากพระสงฆ์หรือสามเณรฝ่าฝืน
ก็ให้สังคาธิการหรือคณะสงฆ์ผู้ปกครอง
ได้ดำเนินการตามระเบียบวินัยนะฮะ
ซึ่งมันก็มีตั้งแต่ขั้นต่ำสุดนะฮะ
เรียกมาตักเตือนหรือถ้าออกหนังสือนะครับ
ไปจนถึงขอให้ลาศิกขาบทนะครับ

ท่านเจ้าวาดหรือคณะตำบลอำเภอจังหวัดหรือภาค

ถ้าไม่ฟังก็อาจจะเตือนครั้งที่สองครั้งที่สาม
หรือออกหนังสือมันก็มีขั้นมีตอน